ลุงเขาบอกว่าเขารำคาญหลานเล่นกระโดดข้ามไปข้ามมาข้ามหัวเขา

หิวข้าวโมโหหิวแต่หลานกินข้าวจนหมด
ทำร้ายร่างกายหลานจนเสียชีวิต

แล้วเอากล่องโฟมไปโยนใส่บ่อเกลอะอำพลางศพอีกที
นี่คือลุงนะครับนะฮะ
แล้วน้องที่เสียชีวิตอายุแค่เก้าขวบโดนลุมทำร้ายจนตายครับ
แล้วก็ทำแบบนี้เอาศพไปทิ้งเอาไว้ในบ่อเกลอะหลังบ้านครับ

คุณลุงนี่ชื่อว่านายสมพงศ์อายุห้าสิบสี่ปี
ย้ำว่าเป็นลุงแท้ของเด็ก
เพราะเขาเป็นพี่ชายของพ่อของเด็กครับ

เด็กโดนทำร้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ
แต่ไปเจอศพเมื่อวานคือวันที่ยี่สิบแปด
ตำรวจตามไปจับตัวลุงคนนี้ครับ
มาสอบปากคำเขาสารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกว่า

เย็นของวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็เอาร่างเนี่ย
ซ่อนไว้ในรังโฟมในห้องครัวก่อน
พอดึกไม่มีคนแล้วก็เอากล่องโฟมเนี่ย

เขาจับขาเด็กไว้แล้วค่อยหย่อนลง
หย่อนลงไปในบ่อเกอะคุณผู้ชมนะฮะ
ถามว่าเอาทำไมต้องทำร้ายหลานขนาดนั้น
เขาบอกว่าหลานดื้อชอบด่าลุง

เคยเตือนหลายครั้งหลานก็ไม่ฟัง
ุดหงิดเสียงหลานเล่นเสียงดัง
วันที่เกิดเหตุตื่นมาจะกินข้าว

ทั้งตบไปถีบไปแล้วเหยียบคอ
จนหลานขาดอากาศหายใจตายขาดที่
แล้วบอกอีกว่าตัวเองกับพ่อของเด็กเนี่ยคือ
พ่อของเด็กคือเป็นน้องของเขานะฮะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ตั้งแต่หนุ่มหนุ่มทำให้ไม่ค่อยถูกกันเลยถามว่าอ้าวลุง
ลุงอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปไหมคำตอบที่นายสมพงศ์พูดคือ
ไม่ขอโทษ ฟังเสียงเขาเลยครับ
มันหน้ามืดตามัวไปเลยครับแบบว่ามองไม่เห็นอะไรเลยครับ
น้องไม่ได้ต่อสู้เลย ครับ มันกระโดดข้ามหัวผมครับ
ผมสอนหลายครั้งแล้ว ผมนอนอยู่ดูโทรทัศน์อยู่
ก็นอนวิ่งโดดหน้าโดดหลังอยู่ ค่ะ ก็มันแต่แต่ก่อนเกิดเหตุครับ
ที่พูดอยู่นี่ หลายหลายวันแล้วแต่มันเกิด
ถ้าไม่รู้ผมก็ไม่ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่หรอกครับ

ขอโทษ ขอโทษให้น้อง
อยากขอโทษไหมเขาบอกบอกขอโทษคือไม่ขอโทษ
แล้วก็ยิ้มอะครับยิ้มจนนักข่าวตบไหลว่าขอโทษเถอะ

ครอบครัวนะเพราะว่าก็เป็นลุงหลานกันแท้ด้วยขณะที่นายถาวรเดินทางไปรับร่างของลูกชายที่โรงพยาบาลครับ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานี่พ่อเด็กนะครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นความขัดแย้งระหว่างผมกับพี่
ส่วนที่พี่บอกว่าหลานดื้อแล้วหิวเนี่ย
คือก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใช่สาเหตุนั้นหรือเปล่า
โดยก่อนเกิดเหตุแม่เคยบ่นว่าพักหลังพี่ชายไม่ยอมนอน
บ่มพึ่มพำพึ่มพำอะไรก็ไม่รู้

อันนี้พฤติกรรมของตัวคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ล่าสุดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมก่อนที่จะลงมือฆ่าหลานเนี่ย
แม่บอกว่าพี่ชายไม่ยอมนอน
แล้วก็จนแม่อยู่ไม่ได้แม่เลยออกไปอยู่บ้านอื่น

ตนเองก็คือตัวพ่อของเด็กไปซื้อข้าว

พี่ชายไม่ยอมออกมากินข้าวเพราะนอนหลับ

พี่ชายคุ้มครั่งโวยวายไม่ยอมให้เข้าบ้าน

แล้วก็ต้องหลบไปก่อนรอจนแบบ
ล้อมลูกจนค่ำลูกก็ยังไม่กลับมานอนที่เถียงนาที่เขาอยู่กัน
ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้

หาก็กลับว่าพบว่าไปอยู่ในบ่อเกลอะและกลายเป็นศพไปแล้วนะครับ
สุดท้ายโอ้โหใจแทบขาดเลยฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะครับ
บางที่ก็นอนอยู่บ้านแม่บางที่ก็นอนอยู่บ้านพี่สาว
ผมก็เลยสลายใจไง
ตอนนั้นผมก็เคยคิดว่ามันที่ขาลูกผมเนี่ย
พอดีผมผมเห็ดทอขุดทอไม้อยู่หัน
ผมเอาสังกะสีไปปิดท่อไว้แม่นบ่

ผมก็เลยนึกในใจอยู่จะให้เป็นคือยังคิดเถอะ
อย่าให้เป็นคือยังคิดเถอะ

ยังมาเบิ่งชาวบ้านก็เลยมาเบิ่ง

ผมก็บอกอยากให้มันออกมาอยากให้มันรับผลกรรมที่มันเฮ็ดไป
บอกว่าอยากให้พี่ชายรับผลกรรมไม่อยากให้ออกมาจากคุก
แต่ว่าตามที่น้องชายให้สัมภาษณ์ก็ไม่รู้ว่าตัวคนก่อเหตุ
เขามีอาการผิดปกติหรือเปล่าไม่หลับไม่นอนพึ่มพำพึ่มพำคนเดียว
ไม่รู้เสพยาหรือเปล่าคงต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ